ดูคดีนี้ฮะไม่รู้ว่าจะเป็นคดีหวยอลละวนโอละเวงอีกหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ามีคนที่เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลที่สองจำนวนสามใบเป็นเงินรางวัลหกแสนบาท
แต่ทีนี้นะครับปรากฏว่าตัวเขาถูกแจ้งความว่ายักยอกทรัพย์นะครับ
เรืออากาศตรีเทิดศักดิ์ทองโชธอายุ หกสิบสาม ปี เป็นอดีตทหารกองบิน สี่สิบหก พิษณุโลก
พร้อมด้วยภรรยาก็คือนางเจริญรัฐทองโชธอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นครูโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
เข้ากราบนามัศกาลพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดราชบุรณะ
เพื่อทำบุญสะดอกเคราะห์และขอให้ท่านประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้หน่อย
ปัดเป่าปัญหาที่ประสบพบเจอให้หมดไปให้หน่อยครับท่านครับนะฮะ
ก่อนจะร้องทุกข์กับผู้สิทธิ์ข่าวแบบนี้ครับ
เรืออากาศตรีเทิดศักดิ์และภรรยาร้องต่อสื่อมวลชนบอกว่า
ตัวเขาเองถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพัน

รางวัลที่สองหมายเลข เก้าสองสามสี่เก้าหก นะครับ
จำนวนสามใบเป็นเงินรวมทั้งสิ้นหกแสนบาท
แต่กลับถูกเจ้าของร้านสลากินแบ่งรัฐบาลร้านที่เขาไปซื้อเนี่ย
แจ้งความว่าตัวเขายักยอกทรัพย์
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่สอง สามใบ

ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองพิศนุโลก

เขาชอบซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลทุกงวดอยู่แล้ว
มีร้านที่ซื้อประจำอยู่ สองถึงสาม ร้าน

จะอยู่ย่านถนนสนามบินตำบลในเมืองอำเภอเมือง

ซึ่งสลากที่ถูกรางวัลหมายเลข เก้า สอง สาม สี่ เก้า หก สาม ใบเนี่ย
ตัวเขาเองก็จำได้ว่าซื้อมาจากร้านไหน
ซึ่งซื้อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ซื้อเลขอื่นรวมทั้งเลขที่ถูกรางวัลนี้ด้วยทั้งหมดสิบสามใบ
หลังรู้ว่าถูกรางวัลวันรุ่งขึ้นนะ
จึงให้นางเจริญรัฐทองโชธภรรยาเนี่ย
ไปถามร้านขายสลากินแบ่งรัฐบาลร้านที่ซื้อมา
บอกว่ารับขึ้นเงินไหม

บอกว่าคุณเรืออากาศตรีเทิดศักดิ์เนี่ย
หยิบสลากินแบ่งรัฐบาลเกินไปสามใบ
ซึ่งเป็นสลากชุดจำนวนห้าใบ
ทางร้านไม่ได้แบ่งขาย
และร้านก็อ้างว่าเป็นสลากินแบ่งรัฐบาล

ไปขึ้นเงินรางวัลที่ร้านอื่น
ก็ได้เงินมา ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
ต่อมาเจ้าของร้านสลากกินแบ่งรัฐบาล

ภรรยาของเขาที่โรงเรียนที่สอนอยู่

เพราะทางร้านเขาก็บอกว่า
แต่ว่าเรืออากาศตรีเทิดศักดิ์หยิบเกินไป

สามีบอกงั้นก็ไปขึ้นรางวัลที่อื่นละกัน
ทางร้านก็เลยตามไปทวงถึงที่ทำงานของภรรยาเลย

แล้วก็บอกว่าแจ้งความไว้แล้วด้วย

แล้วเขามาแจ้งความวันที่สอง
มันหายคุณต้องแจ้งความก่อน
แล้วเลขมันจะออกมาเลขอยู่ที่ผม
สองใบเนี้ยมาอยู่ที่ผมอีกสามเข้าล็อกเลยไงมันก็นี่
อ๋อเราจะบอกร้านผิดก็ได้ใช่ไหม

ซื้อแบ่งแยกเข้ามาสาม ใบ

เรืออากาศตรีเทิดศักดิ์ก็ยืนยันว่าได้ขอแบ่งซื้อมาสามใบ

เพราะว่าเพราะเหตุใดทางร้าน
มากล่าวอ้างว่าผมเอาสลากไป
หลังจากที่ภรรยาถือสลากไปแสดงตัวที่ร้านเพื่อขอขึ้นเงิน

ผมเองตรวจผลตั้งแต่วันที่ออกรางวัลแล้ว

ซึ่งก็เตรียมจะนำเงินรางวัลที่ได้มาจ่ายค่าเทอมบุตรนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่ร้านขายสลากินแบ่งรัฐบาล

ซึ่งก็ต้องรอสอบถามข้อมูลอีกด้าน
จากทางร้านขายสลากแห่งนี้ด้วย

ขณะที่ฝ่ายเรืออากาศตรีเทิดศักดิ์และภรรยาก็มั่นใจพร้อมจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดครับ
เรากังวลเรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่มีผมถูกกฎหมายจบ ถ้าฟ้องมาเนี่ยครับ จับเท็จก็เอาอะไรทุกอย่างเอาหมด
แบบทำไมเขาต้องมาทำ คือว่า
ล่าสุดร้อยตำรวจโทชนานันชัยกาวินรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองพิศนุโลกเจ้าของคดีนะครับ
ก็เปิดเผยว่าขณะนี้ได้เรียกสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียด
พร้อมทั้งได้ยึดโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายและคู่กรณีมาตรวจสอบด้วยครับ
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เกรงว่าจะเสียรูปคดียืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย